ต่อไปนี้จะตัดแต้มใบขับขี่กันแล้วนะ
จริงแล้วที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขามีแถลงนะฮะว่า
ตอนนี้จะมีระบบบันทึกคะแนนประพฤติในการขับรถ

เขาบอกเลยว่าระบบตัดแต้มคะแนนความประพฤติในการขับรถเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยมันมีกำหนดไว้ระเบียบด้วยเกณฑ์วิธีการ
เงื่อนไขเกี่ยวกับการบันทึกคะแนนความประพฤติ
คือในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีการต่อบัตรถูกต้องไหม

เพราะว่าหนูไม่ได้แบบว่าช่วยชีวิตเนี่ย
ไม่เกินรุ่นนั้นมาหมดแล้ว
ของพี่ได้เป็นตลอดชีวิตอยู่ รุ่นเก่า ของพี่เป็น ฮะ ของพี่หนุ่มรุ่น นานแล้วเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะมีตลอดชีวิตในรุ่น ตลอดชีวิต ได้ พี่ยังได้เหรอ

ตลอดชีวิตเหรอ แต่ถ้าเกิดเอาไปไปถ้าเกิดทำหายแล้วไปทำ
เนี่ยมดดำก็เหลือเหลือเหลือเป็นเป็นแค่ห้าปีป่ะหรือกี่ปีนะ
เอาจริง ตอนนี้ห้า ตอนต้นต้นได้หนึ่งปีก็ไป ห้าปี ยังเป็นรูปเด็กๆอยู่เลยอะ
มีผลกับการไปต่อใบขับขี่ถูกไหมคะอืมนี่ไง
แต่ถ้าสมมุติไปทำใหม่เขาก็ไม่ให้เราใช้แล้วนะหนุ่ม
ใช่ไหมไปทำใหม่ก็จะกลายเป็นห้าปี เป็นห้าปีหมายเราก็ต้องไปสอบ
แต่ก็จะทำหายไง ของเธอเป็นคนเก็บแต่ฉันก็ยังอยู่ในเก๊ะยังไม่รู้หายไปยังเนี่ย
ผมเก็บไว้ผมอยู่ผมต้องพก คุณจะไป แต่ก็คือไม่ได้ขับรถมานานแล้ว
คุณไม่ได้ขับใช่ไหมคุณจะเก็บไว้ในเก๊ะใช่ไหมแต่แต่ถ้าเกิดขับต้องเอามาต้องพก ต้องมาพกเนี่ยนะแต่ไม่เคยขับรถมานานนมแล้วจริง
คือเขาบอก ดีแล้วอย่าไปขับเลยขับมาสร้างความเดือดร้อนชาวบ้านชาวช่องเขา อ้าวหนุ่ม
มันเรื่องจริง คุณ ขับรถมีครั้งไหนไม่ชนมดดำผมถามจริงเหอะ อ้าวหนุ่ม บนทางด่วนเนาะก็เพราะฉันชนฉันถึงไม่ ซื้อรถ ไม่ซื้อรถถึงไม่ซื้อรถ ไม่ได้ใช้รถตู้ คือขับรถเฉพาะอยู่ในซอยบ้าน เขาเลยไม่ขับแล้ว ก็เขาถึงไม่ขับก็ดีก็ถึงได้บอก ดีแล้ว คุณ จะไปขับ เพื่อสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านชาวช่องเขาทำไมพี่ขับไปชนตลอดเลยเหรอฮะ
ซอยแม่ตรงนี้อู๋ตึกตึกซอยแคบไปแล้วตรงเนี้ย พังหมดอะแถวนั้นอะ อีบ้า ขับไปคูดกันหมดอะ โอ้ แม่ทำไมมันมันมันกะไม่ถูกเหรอแม่ ฉันไม่รู้ฉันชอบบ้าบ้าบอๆ ไม่ขับดีกว่าเออคือเขา อย่างถอยก็จริงๆก็ควรจะหยุดก็ควรจะหยุดถอยได้พอจะพอจะชนนะควรจะหยุดถอยได้แล้วไม่ก็ควรจะถอยอีก ไม่แต่ซื้ออะทุกคนจะบอกว่ากลัวใช่ไหมแต่พี่เวลาพี่ซื้อรถน่ะ ซื้อไว้ชนน่ะ ก็ใช่ไงถึงแบบไม่ซื้อ รถไม่อะไรเลยไง ว้ายกันจะซื้ออย่าเลยถ้าอย่างนั้นอย่าขับไม่ต้องขับดีแล้ว ในชีวิตเนี่ย

ปัจจุบันนี้ซื้อรถมานะก็ให้คนอื่นขับให้

ฮะ สงสารรถอะดีแล้วก็สงสารชาวบ้าน

เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เป็นคนดีที่มึงพูดอะไรก็ดีหมดนะ

แต่ยังเป็นพิธีกรชั้นนำแล้วดีไปหมดทุกอย่าง

ฉันต้องนั่งรอถ่ายรายการครึ่งวันฉันก็รอมาแล้ว

การกับอุบัติเหตุโอเคละถูกต้องแล้วล่ะอย่างฉัน
ไม่ขับเลยเนี่ยตามฐานยี่สิบฐานความผิดเนี่ยจะถูกตัดคะแนน

หรือเกินกำหนดไม่สวมหมวกนิรภัย

คะแนนฝ่าฝืนสัญญาไฟจราจร

ตัดสามคะแนนชนแล้วหนี นะ นะแล้วก็ตัดสี่คะแนนเนี่ยเมาแล้วขับ
ขับรถเสพยาแข่งรถในทางเนี่ยนะฮะก็อย่างที่บอกแล้วก็จะมีกฎหมายออกใบสั่ง
ฐานความผิดเนี่ยจะถูกตัดคะแนนเฉพาะกรณีที่ไม่ชำระค่าปรับ

ทำไมตัดน้อยจังเลยด้วยว่าเต็มร้อยเต็มสิบสองเลยนะ เต็มสิบสองมีแค่สิบสองคะแนน สิบสองคะแนนถ้าเกิดคุณโดนตัดไปจนถึงเท่าไหร่
แล้ว ไปต่อแบบ ไม่ได้แล้ว หนูก็อย่างเงี้ย อย่างฉันโดนตัดฉันก็ไม่มีสิทธิ์ขับรถอยู่แล้วเนาะ ไม่มี โดนตัดสิทธิ์ สิบสองคะแนนเองถ้าโดนถ้าโดนแค่
เมาแล้วขับไปสี่สี่อืมก็เหลือ

ถ้าสมมุติตัดเหลือศูนย์ถูกสั่งพักใบอนุญาตขับขี่
ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา